เฉินกันหน่อยเนี่ยหนุ่มเมากร่างอารวาส
ถุยแล้วก็ถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่
เข้าไปประชิดตัวเจ้าหน้าที่กะจะทำร้ายเลยนะครับคุณผู้ชม
มีคลิปจากห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลวารินชำราบให้ดูกันนะครับ

โอ้โหได้เห็นไหมฮะจังหวะเมื่อกี้เนี่ย
เปิดหน้ากากออกมาประชิดตัวเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อขาว
แล้วก็ถุยน้ำลายใส่หน้าเจ้าหน้าที่เขา
จนเจ้าหน้าที่ต้องผลักตัวออกเลยนะฮะ
เนี่ยผู้ชายคนนี้นะฮะอารวาสอยู่
ผู้ชายคนนี้เป็นญาติของคนเจ็บนะครับ
เป็นญาติของนายเดชาอายุสี่สิบเก้าปี
คนเจ็บประสบอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์
และทีนี้ผู้ชายคนนี้รู้สึกว่าจะเป็นพี่แล้วนะฮะ

ก่อเหตุโวยวายและถมน้ำลายใส่หน้าเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินนะครับ
สร้างความวุ่นวายจนเกิดขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ประจำห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวาบรินชำราบ
วัยสามสิบแปดปีเล่าให้ทีมข่าวเราฟัง
บอกว่าตอนนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
ชายไม่ทราบชื่อคนนี้อายุประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีเนี่ย
คล้ายคนเมาสุราเลยพยายามบุกเข้ามาในห้องฉุกเฉิน
และจะนำตัวนายเดชาผู้บาดเจ็บกลับบ้าน

ขณะนั้นเองนะฮะตัวของผู้บาดเจ็บยังต้องรักษา
เพราะว่าคุณหมอยังไม่ปล่อยให้กลับบ้าน
ต้องนอนพักเพื่อดูอาการทางสมองหลังจากประสบอุบัติเหตุนะครับ
แต่ทีนี้ตัวพี่ชายมาเอะอะโวยวายอารวาสอยู่ในห้อง
ตัวของเจ้าหน้าที่พยาบาลที่คุยกับนักข่าวของเราก็พยายามเข้าไปห้ามปราม
เนื่องจากเกรงว่าผู้ชายคนนี้จะทำร้ายแพทย์พยาบาลนะครับ
ต่อมาผู้ชายคนนี้กระชากสายน้ำเกลือ
จากแขนของนายเดชาผู้บาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็เดินไปห้ามปรามอีกครั้งจนกระทั่งมีปากเสียงกัน
ก่อนจะถูกผู้ชายคนนี้ถมน้ำลายใส่หน้าสองครั้ง
นี่จังหวะถมอันนี้ครั้งแรกนะ
โดนผลักตัวออกไปแล้วอีกสักพักหนึ่ง
มันมีจังหวะแบบถมไกลอีกครั้งหนึ่งคุณ

ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล
ก็ต้องมาคุมตัวผู้ชายคนนี้ออกจากห้องฉุกเฉิน
หลังจากนั้นก็มีชายอีกคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
มารับผู้ชายที่อารวาสคนนี้ออกไปจากโรงพยาบาลนะฮะ
แต่ตัวเขานะขณะซ้อนรถจักรยานยนต์ออกไปนะ
ตะโกนคมครูบอกว่าเดี๋ยวกูจะกลับมาอีก

ถือว่ากระทำผิดในพื้นที่ต้องห้ามอะไรแบบนี้นะครับ
เรื่องต้นตำรวจสอบสวนผู้บาดเจ็บ

แล้วก็จะต้องเก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
เพื่อมาประกอบสำนวนในข้อหาอะไร
ข้อหาข่มขู่ให้ผู้อื่นตกใจแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ส่วนรายละเอียดอื่นนั้นจะต้องทำการสอบสวน
ผู้เสียหายคือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทั้งหมดก่อนด้วยนะฮะ
โอ้เกิดเหตุวุ่นวายนะในห้องฉุกเฉินนะครับ